ความคืบหน้าในการทลายองค์กรอาชญากรรม

แต่มันดูเกินกว่านั้นไปแล้วไหม
มันทำมินเหลือเกินนี่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าตกใจกว่านั้นอีก

มันมีการทำพิธีกรรมบูชาเสื้อช็อป

เอาเป็นว่าไอ้กลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
ยิงน้องหยอดนักศึกษาของอุเทรนถวายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต

แล้วครูเจี๊ยบถูกลุกหลงจนเสียชีวิต
แถวคลองเตยเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ

แล้ว อ่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นพวกไอ้พิธีกรรมอะไรของมัน เก้าคน

เอาเอาเรื่องของผู้ต้องหาก่อน

ผู้ต้องหาวันนี้จับเพิ่มได้อีกหนึ่ง
รวมเป็นเก้าคนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
และน้องหยอดของกองบัญชาการตำรวจนครบาน

ผู้การสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
นะฮะอันนี้เป็นภาพวันที่ไปจับคนแรกเลยนะที่ได้ตัวเนี่ย
พฤติพลรัชยาหรือว่าเอยวัยยี่สิบสองปีนะครับ
สอนอปทุมวันไปจับได้นะครับ
คนนี้นี่โอ้โหเป็นเหรันยิกด้วยนะฮะ
ทั้งหมดเก้าคนเนี่ยจะมีทั้งคนที่เคยก่อคดีเก่าด้วยนะ
อย่างพฤติพลเนี่ยนะฮะ เคยก่อเหตุยิงนักศึกษาอุเทรนถวายเสียชีวิต
หน้าคณะเพศศาสตร์จุฬามาแล้วเมื่อต้นปีนะครับสิบสี่มกราคมหกหก
ตอนนั้นเนี่ยพฤติพลเนี่ยเป็นคนขี่รถ
มือยิงถูกจับไปแล้วแต่คนนี้ยังไม่ถูกจับ
นี่มาก่อเหตุร่วมทีมในการยิงครูเจี๊ยบกับน้องหยอดอีกนะฮะ
เป็นพวกวางแผนช่วยเหลือผู้ก่อเหตุหลังก่อเหตุยิงครูเจี๊ยบกับน้องหยอด
แต่ในไอ้แก๊งใหญ่ของเขาเนี่ยไอ้องค์กรอาธิกรรมอะไรเนี่ย
ทำหน้าที่เป็นเหรันยิกคอยรวบรวมเงินนะฮะ
ว่าเป็นกองทุนนี่ใช่ไหมจัดหาอุปกรณ์ประกันตรงประกันตัวเนี่ย
มีอินโฟผู้ต้องหาที่จับได้วันนี้ไหมขอดูหน่อย
จับได้กี่คนอะไรยังไงนี่นะฮะมีที่ถูกแจ้งข้อหาเรื่องร่วมกันสมคบ
ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปกระทำความผิดก็คือไปก่อเหตุยิงเขาเสียชีวิต
ข้อหาซ่องโจรก็มีนี่นะครับ ที่จับได้นะฮะที่ยังหนีอยู่ก็มีนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยจะแยกอย่างนี้นะฮะ
หกคนถูกตั้งข้อหาสมคบตั้งแต่ห้าคนกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใด
คือข้อหาเรื่องซ่องโจรนะครับเดี๋ยวขยายผลถ้าเจอเนี่ยเป็นอ้างยี่เนี่ยจะหนักกว่านี้อีกนะฮะ
แล้วก็มีข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการไปก่อเหตุในการยิงครูเจี๊ยบกับน้องหยอดเสียชีวิตด้วยนะฮะ
ตอนนี้ตัวการสำคัญคือในวินที่เป็นมือปืนกับในเลาะคนขี่จักรยานยนต์ในวันนั้น
ที่ว่าสั่งให้วินว่าอย่าเพิ่งขึ้นรถให้ไปยิงซ้ำเนี่ยสองคนนี้ยังไม่เจอนะฮะ
ยังตามตัวไม่ได้นะครับ ที่ได้เนี่ยเป็นพวกที่ร่วมกันวางแผนทั้งก่อนเกิดเหตุ
ตอนที่ก่อเหตุแล้วก็หลังก่อเหตุเนี่ยนะฮะแล้วไปเจอพวกร่องรอยหลักฐานรวมกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งมีนายทุนมีเหรัญยิก
มีการจ้างทนายสู้คดีอะไรพวกนี้เนี่ยตอนนี้ จับได้ทั้งหมดเก้าคนแล้ว
เหลืออีกสามนะ ในสามที่ยังหนีอยู่เนี่ยรวมทั้งสองคนที่เป็นคนก่อเหตุในวันนั้นสิบเอ็ดพฤศจิกายน
ขี่จักรยานยนต์เนี่ยสองคนเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีการเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะช่วงสามทุ่ม ตำรวจเนี่ยที่เขาขยายผลในแก๊งนี้นะฮะ
นอกจากจะไปเจอ รถแวนสีเขียวที่ไปทิ้ง ในป่ารกร้างที่ชาวบ้านเขาแจ้งเนี่ย
ในซอยวงสว่างสิบเก้า ตำรวจเข้าไปตรวจค้นอีกครั้งหนึ่ง นี่แล้วไปยึดรถจักรยานยนต์แปดคัน
เรียกตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งวันนี้ก็คุมตัวอยู่ที่โรงพักนะฮะ
สอนอทุ่งมหาเมฆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งสารอาญากรุงเทพใต้เพื่อฝากขังผลัดแรก
ไม่ต้องส่งสารเยาวชนและครอบครัวอะไรนะฮะเพราะแต่ละคนเนี่ยยี่สิบกว่าทั้งนั้น
เกินไปแล้วล่ะเกินเยาวชนไปแล้ว อ่า อายุน้อยสุดยี่สิบอะ ที่เหลือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายังมี
ก็จัดเต็มไปเลยนะคะ จบแล้วยังไม่จบ นี่ยังมาแบบซ่องสุมนะเป็นซ่องโจร
รวมกลุ่มทั้งที่จบไปแล้วกับที่ยังเรียนอยู่เนี่ยมาก่อเหตุ
วันนี้มีนักศึกษาสถาบันอาชีวะคนหนึ่ง เขามาเยี่ยมเพื่อน อ่า ค่ะ มาเยี่ยมเพื่อนเหรอคะ
นี่คนนี้นะฮะอายุยี่สิบสองแล้วนะ มาที่สอนอทุ่งมหาเมฆเขาบอกเขาเป็นเพื่อนกับ
หนึ่งในเก้าผู้ต้องหาที่ถูกจับ โตแล้วก็เรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก อืม
รู้จักกันดีเขาบอกผมไม่ได้เรียนปฐุมวันนะผมขอบอกพวกพี่ก่อนที่มาสัมภาษณ์ผมเนี่ย
ผมมาเยี่ยมเพื่อนผมไม่ได้อยู่ปฐุมวัน เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ว่าอยู่ในแก๊งอะไร ค่ะ
องค์กรอาธิกรรมอะไรเนี่ยไม่ใช่ แต่ผมเนี่ยรู้จักเพื่อนผมดี อ๋อแล้วแต่เป็นเพื่อนกันเฉย
เพื่อนผมเนี่ยโตแล้วก็เรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก คนนี้สมมุติชื่อบีแล้วนะ อ่ายังไงสิ
บีเนี่ยเขาบอกว่าอย่ามาบอกมีก๊งมีแก๊งอะไรเลยมันไม่มีหรอก ที่รวมกลุ่มกันเนี่ย อ๋อเหรอ
รวมกลุ่มกันติวหนังสือ ติววิชาด้านวิศวะที่เรียนกันอยู่
วันนี้มาเยี่ยมเพื่อนนะฮะ เขาเข้าไปเยี่ยมเพื่อนอยู่ยี่สิบนาทีนะฮะแล้วก็ออกมานะฮะ
ตำรวจก็พยายามถามว่าเออจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะเขาบอกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ขอให้ข้อมูลกันแล้วกันอยากจะได้ข้อมูลอะไรก็ไปถามทนายเพื่อนเขาเอง
นี่เพื่อนมีทนายด้วยใช่ไหม นี่เห็นไหม มีทนายแล้ว
แต่ว่าบีเนี่ยเขาเปิดเผยกับสื่อมวลชนเขาบอกเขาขอความเป็นธรรมให้เพื่อนเขาหน่อย
ที่คุยกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาไม่กังวลเลยนะเพราะเพื่อนเขาไม่ได้ทำ
เรื่องคดียิงครูเจี๊ยบกับหยอดอะไรเนี่ยนะแล้วเตรียมหลักฐานไว้สู้ในชั้นศาลแล้ว

ตอนแรกที่เข้าไปบอกผมไม่ได้เรียนปฐุมวันนะ

ตอนออกมาเนี่ยบอกผมยอมรับก็ได้
ผมเคยเป็นเด็กปฐุมวัน

อดีตอดีตปฐุมวันปัจจุบันรังสิตอย่างนี้เหรอ?
ถูกต้องตอนนี้ต้องออกมาเรียนแถวรังสิต

อาทยากรองค์กรอาทยากรรมองค์กรลับอะไรเนี่ยมีเงินสนับสนุนมีในทุนเลยเนี่ย

อยู่ไม่อยู่ไม่รู้ผมรู้แค่ว่าเวลาผมรวมกลุ่มกันเนี่ย
ผมรวมกันเพื่อติวหนังสือเรื่องวิศวกรรม

อ่าส่วนอะไรนะวินกับล้ออะไรว่า

ไม่รู้จักเลยผมไม่รู้จักเลย
ผมรู้จักเพื่อนผมคนเดียววันนี้ผมมาเยี่ยมเพื่อน
เพื่อนได้ฝากอะไรไหม ก็ฝากบอกว่าเพื่อนผมไม่ได้ทำ
เพื่อนเจ็ดคนข้างในเป็นไงบ้างครับ
แต่ละคนเขามีเครียดไหม ก็ไม่ปกติเพราะว่าเพื่อนไม่ได้ทำเพื่อนก็ไม่ต้องกังวลอะไร ปกติแต่ทุกคนก็คือยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ใช่ครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยครับ อ่านี่นะฮะเขาบอก

เครียดอะไรที่ไปเห็นข้างในเนี่ย
วันนี้มีพ่อกับแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหา

พ่อกับแม่ของธนากรนะธนากรอายุยี่สิบสองปีแล้วนะครับอ่า
ธนากรนี่จะถูกจับที่เซฟเฮาส์
ก็มาเยี่ยมไม่นานก็กลับออกมานะครับ

แต่ตอนนี้ดรอปอยู่ดรอปมาหนึ่งปี

ยืนยันว่าลูกชายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่

ถามว่าเอ้า ทำไมเกี่ยวข้องอะไรไม่ได้ไปอยู่แก๊งองค์กรอัธยากรรมอะไรกับไอ้พวกนี้เนี่ย

พ่อบอกก็ค่าเช่าหอค่าเช่าห้องมันแพง

วันนี้ตำรวจสืบสวนนครบานนะครับ

ชื่อธนพัฒน์เกรดชาติอายุยี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอ้างยี่ซ่องโจรนะฮะ
ในคดี ยิงครูเจี๊ยบกับ

เอ้าธนพัฒน์เนี่ย

เมื่อสิงหาคมปีหกห้าด้วย

มาให้ปากคำนะฮะ มาถึงสอนอทุ่งมหาเมฆแล้ว
ท่าทางดูอ่อนแรงเลยนะฮะบอกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแถวนนทบุรี
อ่าตำรวจก็ต้องประคองเข้าไปนะฮะ คือตามรายงานจากชุดสืบสวนเนี่ย
บอกว่าธนพัฒน์นี่เขาทำหน้าที่ เป็นพ่อบ้าน
เป็นเหรันยิกอีกคนนึงด้วยนะฮะ เหรอคะพ่อบ้านนี่คือยังไง
คอยดูหลังบ้านเหรอ คอยดูแลอะไรต่างของทีมงาน สะดวกเหรอ
เหมือนกับไอ้ใครนะเอยพลพฤติพลที่ถูกจับได้ที่ว่า
อย่าขัดขืนอย่าสู้ เออคนแรกเลยที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้า

แต่ธนพัฒน์เขาไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะฮะตอนที่นักข่าวไปถาม
จะปฏิเสธและอยากจะบอกอะไรไหมครับ คิดว่าตำรวจจับเรามาทำไมครับ อาการป่วยเราเป็นเราเป็นอะไรถึงป่วยเรา

เมื่อวานได้แปดรู้สึกคนนี้แหละมั้งที่ว่ามีข่าวว่า

เลยอ่อนแรงอย่างนี้เหรอคะ แม่แล้ว
กราดยิงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอ่อนแรงไหมเนี่ย

จากข้อมูลของชุดสืบสวนของตำรวจนครบานนะครับอ่า
เมื่อวานนี้ที่ตำรวจก็บอกนะฮะบอกว่านี่คือองค์กรอาชญากรรมเลยนะฮะ
รวมตัวกันได้เท่าที่เห็นเนี่ยคือแปดสิบสี่คน

บอกว่าที่ว่าแปดสิบสี่คนเนี่ยก็คือมันออกจากกรุ๊ป

คนนั้นคือออกไม่ทันที่เหลือคือโกยแนบไปแล้ว

เดี๋ยวไล่ได้หมดอะแปดสิบสี่คนนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ

ก็เลยถึงจะเป็นตัวเลขแปดสิบสี่คน
ความจริงอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะฮะ
มีรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว
หรือว่า เรียนไม่จบ
ต้องถูกออกจากสถาบันด้วย
ประการใดประการหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ย

มารวมกลุ่มในการ เอาพวกรุ่นที่จบไปแล้วหรือว่าเรียนไม่จบก็แล้วแต่
นี่คือภาพวันที่ไปจับนะฮะอย่างเช่นตัวนายเอ๋ยพฤทธิพลทำหน้าที่เหรันยิก
คอยดูแลงานนะคอยหาเงินบริหารเงินมีรุ่นพี่หาเงินมาให้อีกทอดหนึ่ง
ลักษณะเป็นกองทุนแล้วคอยสอนงานรุ่นน้องเป็นรุ่นรุ่นต่อต่อกันไป
จัดหาอุปกรณ์ในการก่อเหตุเอาไว้ให้ใช้ ปืนมีดอาวุธรถ
มีการเตรียมทุนเอาไว้จ้างทนายประกันตัวต่อสู้คดี
ถึงเวลาขึ้นศาลไปนั่งฟังการไต่สวน
เพื่อจำมาใช้ว่าเออทำยังไงไม่ให้โดนจับอีกหรือว่าต่อสู้คดีให้ให้หลุดคดี
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าเวลาขึ้นศาลถ้าคดีที่แบบไม่ละเอียดอ่อนจริงๆเนี่ย
ญาติหรือเพื่อนได้มาฟังเนี่ยเขาให้นั่งฟัง
แล้วตำรวจเขาบอกละเอียดไงเพราะว่าเขาต้องไม่ให้ผู้ต้องหาในหลุดคดี
ใช่ต้องอธิบายพฤติการทั้งหมดแนวทางการสืบสวนต่างเจออะไรยังไงแบบไหนถูกไหม

ใช่ไหมถ้าหลักฐานอ่อนเนี่ยก็ต้องอธิบายละเอียดยิบไอ้พวกนี้ไปนั่งฟัง

มันก็รู้เลยว่าอ๋อเขาดูจาก
เราหลุดตรงนี้แบบนี้แบบนั้นพลาดตรงนั้น

แล้วเอารูปของกลุ่มที่เคยถูกยิงหรือถูกทำร้ายเสียชีวิตมาแขวนเอาไว้

เอาไว้เหมือนกับ ปลุกใจหรือว่าทำให้เป็นการปลูกฝังว่าเราต้องสู้เพื่อพักพวกเราที่สูญเสียไป
พี่พี่น้องน้องเราถูกยิงตายเราต้องเอาคืนอย่างเงี้เหรอ?
อ่าวันนี้โอ้โหมันมีที่ข้อมูลที่สายสืบเขาได้เพิ่มเติมนะฮะ
กลุ่มพวกนี้นี่เขาแบ่งกันเป็นแบบลักษณะเป็นเป็นชั้นชั้นเลยนะฮะอ่า
ของคนที่เข้ามาอยู่ร่วมแก๊งร่วมกลุ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลปฐมถึงมัธยม
อ่า ผู้ต้องหาส่วนใหญ่ที่จับได้เนี่ย จะเป็นชั้นอนุบาล

เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังต้องเทรนนะ ส่วน นายสหัสสหัสวัตนะฮะ

จับได้ล่าสุดเนี่ยนะฮะ แล้วเคยก่อเหตุกราดยิงในงานแต่งเมื่อสิงหาคมหก
เนี่ยอันนี้อยู่ชั้นประถม อ๋อเลเวลสองเลเวลสอง อ่าส่วนเอยพฤทธิพลนะ
แล้วก็คนที่ไปก่อเหตุ เอยพุทธิพลเนี่ยคือคนที่ขี่จักรยานยนต์ไปก่อเหตุ
กับมือปืนที่ยิงนักศึกษาอุเทนเสียชีวิตที่
เลยเป็นเหรันยิกแล้ว อืมอยากรู้ว่าที่ทำกันไปทั้งหมด
เนี่ยทำเพื่ออะไรอะได้อะไรเหรอคือพอ
พอสร้างเป็นองค์กรมามีรุ่นน้องเข้ามาเทรนด
แล้วไปเที่ยวไล่ยิงกันตาย มันได้อะไรอะ
ได้ความแบบ ได้เงินไหมได้ได้รวยได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ชื่อเสียงได้ได้เกียรติได้นับหน้าถือตาได้อะไรคะ
คือตำรวจกำลังขยายผลว่ามันมีอะไรมากกว่าเรื่องของศักดิ์ศรีสถาบัน
อย่างเช่นเอาไปคุยเอาไปอวดว่ากูเกิดกูเจ๋งกู ไปก่อเหตุมาแล้วถูกจับไม่ได้อะไรอย่างนี้
มันก็ปลูกฝังมันก็ล้างสมองกันอยู่เรื่อยแต่กำลังขยายผลว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไหม
อย่างเช่น มันพาเด็กพวกนี้หรือว่ากลุ่มในแก๊งพวกนี้ไปก่อเหตุอาชญากรรมอย่างอื่นหรือเปล่า
ไปรับเงินจากไหนมามาเป็นกองทุน
คือมันหามันหาเลี้ยงชีพได้ไหมมันดูแลครอบครัวได้ไหมเนี่ยไอ้องค์กรที่ทำทำกันอยู่เนี่ย
ตำรวจไปเจอจุดที่เลาะกับวินนะคะคือต้องบอกว่าตำรวจเนี่ย
สืบนครบานห้านี่ไล่กล้องวงจรปิดกันตาแตกนะพี่อุ๋ย
เป็นพันตัวฮะ ไล่ไปทุกตัวไล่จนจะไปถึงบ้านของวินมือยิงอยู่แล้วเนี่ย
อืมนี่นะคะตำรวจไปเจอจุดที่เลาะกับวินเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงจากจุดเกิดเหตุคือหน้าธนาคารในเขตคลองเตย
มุ่งหน้าสู่ถนนพระรามสี่แล้วหายไปใช่ไหมคะปรากฏว่าสิบสี่พฤศจิกายน
เจอทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่พงหญ้าในพื้นที่ตำบลโคกช้างอำเภอบางไทรนู่น
ไปถึงอายุทยาพี่อุ๋ยจากพระรามสี่วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบสี่ไปโผล่อายุทยาแล้วนะคะไปเปลี่ยนสีรถค่ะ
พอตำรวจไปตรวจสอบดูปรากฏว่าที่ย่าเห็นไหมคะ
มีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินติดทั้งที่ย่าทั้งที่ดินด้วย อืม
สีน้ำเงินมาแล้วเพราะว่ารถตอนก่อเหตุเป็นสีแดง
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วไปจับได้เป็นสีน้ำเงิน
แต่ก่อนก่อเหตุจริงเป็นสีเหลืองพี่อุ๋ยสามสีเลยนะคะ
ไล่กล้องวงจรปิดถนนสายสามศูนย์สี่ที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เลยไปอีกนั่นจุดสุดท้ายที่วงจรปิดจับภาพได้
ห่างจากจุดเปลี่ยนสีรถห้าสิบแปดกิโลเมตรนะคะ
คือพอเปลี่ยนสีรถเสร็จแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ขี่ไปจอดที่เกาะกลาง
เหมือนจะทิ้งหลักฐานอะไรบางอย่างเอาไว้ นี่อุ้ยภาพชัดมากนะ
เห็นไหม ขี่ไปเสร็จปุ๊บไปจอดตรงเกาะกลางเหมือนจะทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้แล้วขี่รถหนีไป
ซึ่งจากจุดนี้ค่ะเลยไปสิบเก้ากิโลเมตรก็ถึงสุพรรณบุรีละ
เราส่งคุณเนเนติชาวนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรงจุดที่
แก๊งคนร้ายเนี่ยไปพ่นสีรถเปลี่ยนสีรถ
ก็จะเป็นลักษณะทุ่งนาแล้วก็ป่าริมถนนอยู่ไม่ไกลจากชุมชนนะคะ
เปื้อนย่าเปื้อนดินอยู่ริมสองข้างทางที่พื้นเนี่ยลักษณะก็คือป่าหมดเลยนะคะ
มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ประปรายบ้างก็เลยไม่สามารถจับภาพได้ค่ะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดอยู่ที่มุมอื่นอื่นเลยแต่ทีมข่าวเราได้วงจรปิด
ในพื้นที่ตำบลโคกช้างมาสิบเอ็ดพฤศจิกายนสิบสี่สิบสี่เอ่อ
ขออภัยสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที รถคนร้ายเนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนสีรถแล้วก็
เลี้ยวขวาผ่านกล้องไปนี่ค่ะเดี๋ยวเราจิ้มลูกศรให้คุณผู้ชมได้เห็น
หลังกระบะนี่ มาแล้ว นี่เห็นไหมใส่เสื้อสีแดงเด่นใช่
นั่นรถเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ขี่ออกมาคนร้ายใส่เสื้อน้ำเงิน
หมวกกันน็อกสีน้ำเงินส่วนคนซ้อนใส่เสื้อชมพูหมวกกันน็อกสีแดง
แล้วก็ขี่รถลอดใต้สะพานเตรียมจะยูเทิร์นขึ้นถนนสายสามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
่งหน้าไปสุพรรณบุรีนี่ค่ะขับขี่ต่อไปแล้วมีอีกมุมหนึ่งเป็นภาพต่อเนื่องเลยนะคะ
ภาพบนถนนสายสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งมุ่งหน้าไปสุพรรณบุรี
อันนี้ลอดใต้สะพานก่อน อะแล้วก็เป็นมุมต่อเนื่องไป
มุมนี้นี่กล้องค่อนข้างชัดเลยค่ะ ถ้าซูมดูก็คือเห็นชัดเลยล่ะ
นี่ค่ะแต่มันมันรู้จริงจริงนะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบก้มหน้าก้มตากันตลอดเลยเห็นไหมอืม
ทีมข่าวเราได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่นะคะว่าถ้าดูจากรูปภัณฑ์สันธารเนี่ย
เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบกัน เสื้อแขนยงแขนยาวกางเกงขายาว
เขาก็ไม่ใส่กัน ก็เลยไปตรงกับข้อมูลของตำรวจว่าเนี่ย
สองคนนี้น่าจะเป็นกลุ่มคนก่อเหตุนั่นแหละ
เพราะว่าผิดแผกจากชาวบ้านทั่วไปที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่แถวนั้น
ถ้าเปิดปกปกปิดมิดชิดนี่ก็ไม่ค่อยมี
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเผื่อไอ้นั้นก็ธรรมดา
ไม่ได้สวมแบบมิดขนาดมองไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาอะไรกันเลย
ชาวบ้านส่วนใหญ่หลังเลิกงานหลังทำงงทำงานอะไรเขาก็
ถึงใส่หมวกก็อาจจะมีรูมีอะไร ใช่ค่ะ

ขนาดหน้ากากอนามัยบางทียังไม่ได้ใส่เลย
นี่แบบมิดมองไม่เห็นหน้าอะไรเลย

เห็นคนลักษณะนี้เข้ามาบ้างไหมเท่าที่เราดูเห็นผ่านไปผ่านมา

ไม่มีนะถ้าขนาดมิดชิดอย่างนี้ไม่มี
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเผื่อเช้ามากหรือว่ากลางวันอย่างนี้
คนเขาก็จะใส่แค่คุมไม่ให้ร้อนเท่านั้นเอง
แล้วเดี๋ยวนี้คือตอนกลางวันส่วนใหญ่พนักงานเขาก็ไม่ได้ออกมา
เขาก็จะกินข้าวกันในออฟฟิศอะไรอย่างนี้ค่ะ
พบตรค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลบอกว่า

มันไม่ใช่การยกพวกตีกันธรรมดาธรรมดาแล้ว

ตำรวจนครบานสืบสวนนครบานสืบสวนนครบานห้าสืบสวนนครบานอื่นๆเนี่ย
คือทำงานกันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
จนกระทั่งจับตัวผู้ต้องหาได้บางส่วน
หลังจากนี้เนี่ยสั่งการแล้วว่าต้องขยายผลเพิ่มเติม

ถ้าเจอว่าไปเกี่ยวข้องกับใคร
มีใครทำอะไรช่วยเหลือตรงไหน
จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดทันที
เพื่อป้องกันเหตุทะเลาวิวาสและความขัดแย้งของสถาบันนะคะ

ตำรวจเขาก็ไล่หาตัวคนร้ายเนี่ย
ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างเนี่ย

จนเมื่อวานเนี่ยไปจับเริ่มจากคนแรกก็คือคนนี้

ก็เหมือนกับที่ท่านติดตามข่าวกันมานะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้พื้นที่ตรงจุดตรงนี้เนี่ย
ที่บางบัวทองนะฮะนนทบุรีนะฮะ วันนี้พื้นที่ก็เงียบนะฮะคุณเนติชาวลงพื้นที่ไป

จะเห็นภาพวงจรปิดนะครับตอนที่ตำรวจก่อนจะบุกเข้าจับนี่
จะเป็นอีกมุมหนึ่งเห็นไหมฮะอ่านี่แล้วก็พุ่งเข้าไปจับนะครับ
ชาวบ้านบอกวันนั้นก็ตกใจกันเหมือนกันนั่นแหละนะฮะอันนี้ตอนจับพฤติพลหรือว่าในเอยนะครับ
ก็มีหมายจับคดีครั้งเก่า เคยยิงเด็กอุเทนเสียชีวิตเอาไว้ด้วยนะฮะตอนนั้นเป็นคนขี่จักรยานยนต์นะครับ
ส่วนห้องที่ตำรวจบุกไปค้นเพิ่มเติมเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ ตอนที่ขึ้นไปตรวจค้นต่อเนี่ยอันนี้ตอนที่ขึ้นไปนะฮะ ตอนที่คุมผู้ก่อเหตุ คุณเนติชาวก็ ไป

มีข้อความเขียนด้วยลายมือนะครับ
หมวกกันน็อกปกปิดใบหน้า เวลาจะ
มาเห็นข่าวถูกจับเมื่อวานนี่แหละ
มันจะเอาหมวกหมวกกันน็อกคุมหน้ามันมาตลอด
อ๋อมันจะปิดหน้ามาก็เลยจะไม่เห็นหน้ามันเขาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วอะครับ

พฤติกรรมเขาดูแปลกยังไงไหมครับคุณลุง

เช่าห้องอยู่เพื่อนแถวเคหะบางบัวทอง
เจ้าหน้าที่ขยายผลต่อเอามีพวกอีกนี่
ตำรวจก็เข้าไปเมื่อวานนี้เหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ได้แถวนั้นมาอีกหกเจ็ดคน
ค่ะอ่าอายุก็ยี่สิบกว่าทั้งนั้นนะฮะ
บางคนก็มีหมายจับค้างเก่าด้วย

วางแผนช่วยเหลือหลบหนีอะไรพวกนี้นี่นะฮะ
คุณเนติชาววันนี้ลงพื้นที่ไปพบว่า

จักรยานยนต์แปดคันที่จอดทิ้งตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย

ในบ้านก็ข้าวของก็กระจัดกระจายเป็นบ้านเช่านะฮะ
กล้องวงจรปิดเมื่อเก้าพฤศจิกายนนะฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุเรื่องของครูเจี๊ยบกับน้องหยอดนะครับ
ในซอยนี้นะฮะซอยวงสว่างสิบเก้าแยกสอง
ช่วงตีสองจะเห็นคนขี่จักรยานยนต์เข้ามาคันหนึ่งนะฮะ
นี่นะ กระบะแวนสีเขียวที่ว่าเอาใช้เป็นรถแบบคอย survey
ไปดูนู่นดูนี่หรือว่าขนของขนรถไปก่อเหตุ
ก่อเหตุเสร็จขนขึ้นรถแล้วก็หนีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มีกล้องวงจรปิดสิบพฤศจิกายนนะครับสามทุ่มครึ่ง
ข้อมูลจากตำรวจบอกว่านอกจากรถเก่งแล้วยังมีจักรยานยนต์ขี่ตามไปด้วยนะครับ
ทุกคันมุ่งหน้าไปแถวร่มกล้าว เพื่ออำพลางเส้นทางแล้วมีการแวะซื้อน้ำกระท่อม

ชาวบ้านบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาเช่าบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยมาเช่าตั้งแต่สองเดือนก่อน
ออกมาจากบ้านหลังนี้นี่แหละนะมีคนนำสวดด้วยแต่จับใจความไม่ได้
ค่ะ แล้วบ้านหลังนี้กลุ่มวัยรุ่นแวะเวียนเข้าออกตลอดทั้งวัน
บางคืนจักรยานยนต์เข้ามาเนี่ยยี่สิบกว่าคันโอ้โห
ใครจะเข้ามาบ้านหลังนี้เนี่ยเหมือนกับโอ้โห
มันต้องมีการส่งสัญญาณรหัสลับให้คนในบ้านรู้ก่อนด้วยนะ แม่
อ่าแล้วเห็นไหมเอาผ้าบงผ้าใบมาปิดแบบจน คลุมมิดนี่ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
นี่ตกลงเป็นบ้านเช่ารวมตัวกันอยู่เฉยเหรอเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ
เราได้ภาพภาพนี้มานะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นสมาชิกแก๊งทมิฬกลุ่มนี้นี่
เหมือนกับที่ชาวบ้านบอกกับเราเลยนะฮะอ่า
สะพายเป้ชูมือ ชาวบ้านบอก ได้ยินเสียงสวดมนต์ด้วยเหมือนมีคนนำสวด
แต่ฟังไม่ออกมันมันมันสวดหรือมันท่องอะไร เออไปงึมงำงึมงำใช่ไหม
ทาสีบนตัว เมื่อกี้ที่เห็นคือภาพที่หันหน้าเข้าหาเรานะ
แล้วอีกภาพหนึ่งเนี่ยภาพนี้คือ หันหลังเข้าหาเราแต่ข้างหน้านู่นบนบน หันหลัง
เก้าอี้ไม้โต๊ะไม้ตรงนั้นเห็นไหมมีรุ่นพี่นั่งอยู่ หนึ่งคนแล้วข้างหลังนี่ประดับไปด้วย
เสื้อช็อปใช่ไหม เออแขวนแขวนอยู่เห็นไหมขวามือกำแพงเหมือนมีธงสัญลักษณ์อะไรไม่รู้
อยากจะซูมดูจังเลย นี่เหมือนกับพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้อะเห็นไหม
รับน้องอย่างนี้เหรอเด็กใหม่เข้ามาต้องผ่านการอบรมรับน้องอย่างนั้นไหมคะ
หรือว่าเป็นการเทรนด์หรืออะไรยังไง อ่า เข้าฝึกอย่างนี้เหรอคะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย คือจากข้อมูลเนี่ยบอกว่า
มันเป็นลักษณะการฝึกทักษะฝึกการเรียนรู้ เหมือนอาคาเดมี่
ทักษะอะไร ก่อนที่กลุ่มคนเหล่านี้จะออกไปก่อเหตุ
แปดสิบสี่คน เดี๋ยวต้องขยายผลต่อ ซึ่งจากข้อมูลเนี่ย
เราได้รับรายงานข่าวมานะฮะจากชุดสืบสวนสายสืบ
บอกกลุ่มนี้มันฝึกอะไรบ้างรู้ไหมน้องมิ้น

ฝึกยิงปืนข้างหูใกล้หูเพื่อให้ชินกับเสียงปืน

ฝึกให้การช่วยเหลือเพื่อน

เวลาเกิดเหตุหรือต้องหนี
ฝึกถ้าถูกบังคับถูกเค้นสอบ จะพูดยังไง
หากถูกถามอย่างเช่นเรียนที่ไหนใครทำอะไรยังไง
พวกนี้มันมีวิธีการในการฝึก

นี่เห็นไหมแล้วไอ้รุ่นพี่ที่จบไปแล้วอะ
หรือว่าเรียนไม่จบแล้วก็ต้องออกไปอะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ผ้าเนี่ยมันก็มันจะมานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้อย่างนั้น โอ้นี่
แล้วไอ้เด็กที่ยังเรียนอยู่แล้วเข้ามาเนี่ยแล้วอยากเข้ามาร่วมแก๊งอยากเก่งอยากเก๋าอยากเกิด
วันนี้เข้าใจคำว่าซ่องโจรแบบเห็นภาพก็วันนี้เลยพี่อุ๋ย
เห็นไหมล่ะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยคือพวกที่เรียนไม่จบนะฮะ
หรือว่าจบไปแล้วแล้วแบบนี่ยังไม่ไปไหนเนี่ยนะฮะ
จะวนเวียนมาอยู่กับกลุ่มรุ่นน้องมาปลูกฝังวิธีการแบบนี้
เอาน้องเนี่ยมาเป็นชุดมาฝึกมาเทรนลักษณะให้ไปไล่ล่าฝั่งตรงข้าม
หรือฝั่งที่เป็นคู่อลิปลูกฝังทางความคิดกันมานะฮะ

ถ้าตำรวจสอบให้บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่ให้ความร่วมมือ
นี่คือหลักสูตรการสอนรุ่นน้อง
ให้ไหม้ไว้ก่อน ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่ให้ความร่วมมือ
แล้วต้องปกปิดหัวหน้าทีมเป็นกฎของของทีม
คือยังไงเราจะติดคุกเราจะโดนคดีเราจะหมดอนาคต

แล้วมันปิดจริงนะตำรวจบอกนี่มันยังไม่บอกเลยนะ

เดี๋ยวต้องพยายามหาให้ได้ว่าหัวหน้าแก๊งหรือว่าไอ้โม่งตัวจริงเนี่ยคือใคร
หัวหน้าทีมนี่คือยังไงอะให้เงินค่าขนมเลี้ยงดูปูเสือ
เลี้ยงดูครอบครัวหรือเปล่าถึงปกปิดกันขนาดนี้

แต่แน่นอนว่ามันสามารถหาเงินรวบรวมเงินมา
แล้วเอามาบริหารจัดการมาเป็นทุนในการซื้อปืนซื้ออาวุธให้ใช้ก่อเหตุ

ชาวบ้านให้คุณเนติชาวได้ดูรูปนะฮะ

บอกเมื่อช่วงสายวานนี้มีกลุ่มเพื่อน
นะของบ้านหลังเนี้ย
ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนมาที่บ้าน

ปีนเข้าไปฮะจะพยายามจะปีนเข้าไปแล้วก็เรียกชื่อเพื่อน
จนกระทั่งเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยเขาต้องมาบอกบอกไม่อยู่หรอกตำรวจรวบไปหมดแล้ว
พวกนี้ก็เลยออกไปทันที ซึ่งชาวบ้านเขาบอกเขาตกใจเหลือเกินโอ้โหไม่รู้เลยนะเนี่ย
ว่าชุมชนที่อาศัยอยู่กันเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นซ่องโจร

คือที่เขาบอกว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันมันแทนความหมายหลากหลายล้านคำเลยนะ
หลากหลายเลยเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นภาพสองภาพนี้นี่ชัดเลยว่า
มีการ เนี่ย

มันคือเสื้อช็อปอะไรมันคือทงอะไรมันซูมได้อีกไหม

ไอ้ห้องพักที่บางบัวทองที่เคหา

แล้วก็ในห้องนั้นก็มีเสื้อช็อปอะไรกองไว้

แม่โอ้โหมีคนนั่งอยู่บนเก้าอี้นะ

อันนี้เนี่ย สถาบันต้นสังกัด

บางทีสถาบันเขาอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้กับเสื้อ

หรือเป็นของเก่าของมันที่ว่าจบแล้วไม่เลิกอะไรก็ได้นะ
โอ้โหอะ

ถูกต้องล้อคือคนขี่วินคือคนยิงนะคะ

แล้ววินก็เป็นคนลั่นไกลปลิดชีพทั้งน้องหยอด

ทีนี้เขาบอกก่อนที่วินกับเลาะจะขี่

แล้วมาที่ร้านค้าร้านนี้
เป็นร้านที่อยู่บนถนนราชอุทิศย่านมีนบุรีนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซสีแดงเข้ามาถึงร้าน
ตอนตีหนึ่งยี่สิบแปดนาที
วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนคือเช้ามืดอะค่ะ

วินที่นั่งซ้อนท้ายลงก่อนเลย
ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านค่ะ

นี่น่าจะพูดคุยหยิบงงหยิบเงินกัน

นี่สองนาทีผ่านไปวินออกมาแล้ว
ก็เดินออกมาขึ้นรถ

ใช้เส้นทางถนนราชอุทิศมุ่งหน้าถนนเรียบวารี
นี่ค่ะขี่ไปแล้ว
แล้วสายวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็ไปก่อเหตุนะคะ

เขาบอกสาเหตุที่ทั้งคู่ต้องมาซื้อน้ำกระท่อมตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม

วินที่เป็นมือปืนชอบดื่มน้ำกระท่อม

ช่วงก่อนเกิดเหตุนะในกลุ่มเนี่ยมีอยู่แปดสิบสี่คนนะในกลุ่มมีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
แต่คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องการขอปืน นี่เห็นไหม นี่ไง ใครมีแบล็งกันยังไม่แปลงไหม
คือถ้าข้างบนสุดเนี่ยมันเหมือนกับข้อความประกาศใช่ไหม

ไอ้ใหญ่หรือเล็กเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องการขอปืนหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจน่าจะเป็นข้อความสนทนาต่อเนื่องจากด้านบน
เพราะว่าพอข้างล่างเนี่ยมันเหมือนเนี่ยเห็นไหมหรือว่าใครมีแบงค์กันยังไม่แปลงไหมแล้วมีคนตอบกลับมีใครมีไหม
อันนี้คือช่วยถามอีกอีกรอบนึงแล้วก็แท็กคนทั้งกรุ๊ป
แล้วคนที่ถามว่าหรือใครมีแบล็งกันยังไม่แปลงไหมเนี่ย
ก็เป็นคนถามว่าใครมีลูกสามแปดให้ยืมบ้าง

จากรูปลางที่เราเซ็นเซอร์แล้วนะรู้สึกว่าเสื้อสีเดียวกันรูปโปรไฟล์เหมือนกัน
แล้วนี่เขายังไงนะเพื่อนคนนั้นที่ไปเยี่ยมที่โรงพักบอกโอ้ยผมคุยกันเรื่อง

ส่วนแชทเนี่ยส่งเข้ามาบอกว่าคนอื่นก็ตามนั้นเนี่ยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบแค่นั้นพอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะแยะ
คนนี้พูดเยอะเหมือนกันนะพูดอยู่คนเดียวเลยทั้งแชทเนี่ย
อาจจะนี่แหละ อาจจะเนี่ยแหละหัวหน้าแก๊งหรือ เปล่า หัวโจกหรือเปล่า เออ
หรือทำหน้าที่อะไร ทั้งหาแบล็งกันแบบยังไม่แปลง
ทั้งหาลูกสามแปดถามใหญ่ถามเล็กแล้วบอกคนอื่นไม่ต้องให้ความร่วมมือเนี่ย
คืออันนี้อาจจะเป็นไม่รู้ว่าจะหลังก่อเหตุแล้วหรือเปล่านะ
ก็เลยกำชับกันว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบแค่นั้นพอ

อ่า ย้อนกลับไปเมื่อสิบสี่สิงหาคมปีหกห้านะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนั้นนะฮะทางสิทธิ์เก่าของทางอุเทรนถวายเนี่ย
เขามีการจัดงานแต่งงานที่บ้านหลังหนึ่งถนนสุธิสารวินิจฉัยเขตดินแดง
อยู่มีคนร้ายสี่คนขี่จักรยานยนต์มาสองคันชักปืนกราดยิงเข้าไปในงานฮะ
ตายหนึ่งนะฮะเจ็บสี่ ซึ่งคนที่ก่อเหตุเนี่ยที่ถูกจับได้ในวันนี้เนี่ย
ในคดีของครูเจี๊ยบกับน้องหยอดคือหนึ่งในผู้ก่อเหตุในวันนั้นสหัสสวัสดิ์
ที่เดินกระปกกระเปรี้ยมาคุมผ้ามานั่นน่ะนะ
ช็อกก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาล เป็นอะไรร่างกายอ่อนแอเหรอคะ?
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลมาก็เดินอ่อนแรงเข้าเนี่ยแล้วก็เขาไปไล่ไปไล่มาเอ้า สหัสวัสดิ์
ปีที่แล้วนี่แข็งแรงน่าดูนะ ไปกราดยิงเขาไว้
ต่อมาก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางคืนนะฮะสิบสี่มกราคมหกหกช่วงต้นปีนะครับ
คนร้ายสองคนนี่ฮะภาพวงจรปิดตรงนี้
ขี่จักรยานยนต์ไปหน้าสมาคมศิษย์เก่าจุฬา แล้วชักปืนยิงใส่นักศึกษาอุเทรนถวายเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป
มือยิงอะจับได้แล้ว แต่คนขี่ในวันนั้นก็คือในพฤติพลเอยหรือว่าเอย
ที่ถูกจับที่เคหะบางบัวทอง ด้วยกันนั่นน่ะ
ซึ่งเป็นเหรันยิกของแก๊งอาธิกรรมแก๊งนี้
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะสองเมษายนมีคนร้ายบุกไปยิงบ้าน
บุกยิงในภูมิเป็นนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปฐุมวันเสียชีวิต
ที่ปากซอยจรรย์สนิทวงสามสิบทับหนึ่ง
แล้วเพื่อนในกลุ่มของภูมิเนี่ย เอารูปไปติด
ที่ประตูห้องอันนี้คือเด็กปฐุมวันนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเคสที่ ที่เสียชีวิต
ไม่ใช่อุเทน แต่ไม่รู้ใครยิงนะ ถูกยิงตาย อ่าแล้วรูปของน้องคนนี้ที่ตายก็เนี่ยคือรูปนี้เลยที่เอามาแปะเอาไว้ที่ประตูเพื่อให้เห็นว่านี่ไงมันฆ่าพี่ฆ่าน้องเรา
ถูกยิงเมื่อสองเมษายน เสียชีวิตนี่นะฮะ
แล้วก็เอารูปของเขามาเนี่ยมาปลูกฝังมา
คือถามครอบครัวเขาหรือยังใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่เขาอะไร
เขาอยากให้เอารูปลูกหลานเขามาไว้อย่างนี้
แล้วก็พวกคุณก็ไปเหมือนกับเป็นไปสร้างแรงปลุกแล้วว่า
เราต้องไปแก้แค้นแก้แค้นเราต้องไปเอาคืนอย่างเงี้ยเหรอ
ไปสร้างกรรมให้ลูกเขาอีกป่ะเนี่ยลูกเขาจากไปแล้วเนี่ย